เพราะว่าตอนนี้เขามีคลิปดีคลิปเด็ดที่ถูกแชร์กันเป็นล้านวิว
โอ้โหสนุกสนานเฮฮากันมากเลย

เป็นนักร้องไม่รู้ว่าเป็นนักร้องระดับตำนาน
หรือว่าเป็นนักร้องร็อกมืออาชีพที่ไหน
แต่ร้องเพลงได้แบบลีลาไม่ธรรมดาจริงๆไปดู
หลุดเดี๋ยวนะคุณหลุดแล้วหลุด

หัวเขาหลุดหรือยัง ยังไม่หลุดนั้นน่ะ
หัวยังไม่หลุดแต่กลัวว่ากางเกงครูจะหลุดค่ะ
แต่เดี๋ยวนะคุณคุณแปลให้ฟังหน่อยได้ไหม

ดิฉันฟังไม่ออกแต่รู้น่าจะแปลว่า

ก็เลยมาลองลองลองตรงนี้กับเด็ก
ประมาณนี้นี่คือคลิปเด็ดคลิปดัง
ที่ถูกแชร์กันเยอะมากในโซเชียลตอนนี้นะคะ
พี่ผู้ชายที่เราเห็นกันอยู่ตะโกนร้องเพลง
ร็อกแบบโอ้โหลีลาสุดเวียงเนี่ย
เขาบอกว่าวันนี้ซ้อมเพลงนี้วันแรก ค่ะ
หลุด แล้วก็น่าจะเป็นวันเดียวและวันสุดท้าย

ครูก็เลยมาขอแจมนิดหน่อย

โอ้โหครูคะ

เมื่อสักครู่นี้ก็คือมีชื่อว่าคุณจักรามศูนย์นะคะ
พร้อมกับข้อความใต้คลิปบอกว่า

ชาวโซเชียลหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์
กดไลค์ถูกอกถูกใจเยอะแยะมากมาย

ใช่ค่ะแต่ว่าเขาบอกว่า

เด็กดูไม่มีอารมณ์ร่วมกับครูเลยเนอะ
หรือว่าจะเป็นเหล่าบรรดานักดนตรีข้างหลังนะ

ดูจากไซส์เนี่ยดูจากตัวแล้วรูปร่าง

ยังเป็นเพียงเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาเท่านั้น
ก็เลยทำให้คลิปนี้เนี่ยมียอดวิวผู้ชมตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะคะ
คุณครูท่านนี้ชื่อว่าคุณครูทรงวุฒิรุ่งวิริยชัย

เออคุณครูเขาก็จะชอบร้องเพลง
ก็เลยฝึกซ้อมให้เด็กเขาเล่นเป็น
แต่จะซ้อมให้มันสมบูรณ์แบบทั้งทีเนี่ย

ปรากฏว่านักร้องของวงป่วย
ครูหันซ้าย หันขวา ดิฉันว่าครูกันซีนหรือเปล่าเนี่ยฮะ

ไม่ใช่นักร้องป่วยจริงนะ

เพื่อที่จะให้เด็กได้ซ้อมกันแบบเต็มวง
ไม่อย่างนั้นเด็กเขาซ้อมไปเขาไม่ได้ฟิลลิ่ง
คุณนึกออกไหม แต่นี่ดูสิเด็กมี feeling ไหม
เด็กก็ยืนนิ่งไม่มีฟีลิ่งอะไรทั้งนั้นแหละ
ดูครูเป็นตัวอย่างนะคะน้องนักเรียนนะเห็นไหม
คุณครูเขาทำให้นักเรียนมีอารมณ์ร่วม
กับการเล่นดนตรีนะน้องก็ยังเป็นมือใหม่

ส่งคุณชนะไปก็สู้คุณครูได้เหมือนกันนะ

หุ่นไซส์ประมาณเดียวกันมีพุงนิดกำลังน่ารัก หุ่นเสีย

นักเรียนที่เห็นไหมน้องเขาเริ่มมีอารมณ์ร่วมแล้ว
ครูบอกว่าเส้นเสียงจะอักเสบหมดแล้ว
แต่ก็เป็นคลิปน่ารักที่ตอนนี้แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
จริงมีหลายโรงเรียนเชื่อเลยว่าที่ทำกันแบบนี้
แต่ว่าไม่มีคลิปออกมาให้ได้ชมกัน
เพราะบางทีคุณครูก็รู้สึกว่าโอ๊ยยังเขินอายอยู่
เวลาคุณครูเป็นแบบนี้ชอบนะ แล้วเด็กก็จะชอบด้วย
เพราะว่ารู้สึกว่าเข้าถึงคุณครูได้รู้สึกคุณครูเป็นเพื่อน
เพื่อนแบบกล้าคุยกันมีความสนิทใจ
แล้วก็อยากที่จะมาเรียนอยากจะมาฝึกฝนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารัก
นำมาฝากคุณผู้ชมให้มีรอยยิ้มกันในวันนี้นะคะ